ปกติตามความเชื่อตามนิสัยคนไทยเวลาไปไหนมาไหนเจอสารส่วนใหญ่ยกมือไหว้ใช่ไหมคะ
แต่ผู้ชายคนนี้ยกปืนยิงค่ะไม่ได้ยิงศาลแต่ว่ายิงคนตายต่อหน้าศาล
มีผู้ชายคนนึงนะคะถูกพบเป็นศพใกล้กับสารตายายอยู่ที่เชิงเขาค่ะ
โดยสภาพศพเนี่ยนะคะเขาถูกจ่อยิงกลางศีรษะเลยนะคะ
ลักษณะคือปืนแนบหน้าผากอะค่ะ ตำรวจสภเมืองลบบุรีพร้อมกับแพทย์
และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณเชิงเขาในตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
พบผู้ตายคือในสืบสายหรือในสายวัยยี่สิบแปดปีนอนเสียชีวิตในลักษณะถูกจ่อยิงเข้าที่กลางศีรษะนะคะ
พื้นที่ที่พบศพเนี่ย พบว่าเป็นที่ดินที่มีคนดูแลก็คือนายยอดชาย เบื้องต้นสภาพศพเห็นบอกว่ามีเลือดออกจากปากแล้วก็จมูกด้วย
ในตัวคนตายมีเงินสดติดตัวอยู่ หกพันยี่สิบ บาท ใกล้กันมีมอเตอร์ไซค์สองคันค่ะ
สักพักเที่ยงคืนมีโทรศัพท์เข้ามาหาเธอค่ะ ปลายสายเนี่ยคืออดีตทหารที่สนิทกับน้องชาย ชื่อจ่ามนัส โทรมาบอกว่า ไอ้สายโดนยิงอยู่ที่เขาพระงาม แล้วตัดสายไปเลย ครับ
เธอก็ตกใจค่ะเธอก็โทรกลับไปแต่ว่าไม่ได้โทรหาจ่ามนัสนะโทรไปหาภรรยาแล้วก็ลูกของจ่ามนัสได้คำตอบมาว่าอ๋อ จ่านัทไม่อยู่บ้านอ้าว อ้าว แต่ว่าเป็นคนโทรบอกพี่สาวเองไม่ใช่
หรือว่า ผู้ตายโดนยิงอะ นี่ก็คือตะหงิดที่หนึ่งค่ะเธอบอกเธอก็เลยรู้สึกสงสัยแล้วแปดโมงเช้ามารู้ข่าวจากนายยอดชายคนดูแลที่ดินน่ะว่าเจอศพน้องชายเธอถูกยิงเสียชีวิตจริงๆเธอบอกเธอสงสัยจ่ามนัสจริงๆเพราะตอนที่โทรมาแจ้งโทรมาพูดแค่นั้นแล้วตัดสายแถมตัวเองก็ไม่อยู่บ้านแล้วปรากฏว่ามีคน

เองค่ะ ยังไม่ได้เห็นหน้าลูกเลยค่ะ อ๋อเป็นพ่อลูกอ่อนเหรอ โอ้ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนก็คือกินข้าวแล้วก็นึกว่าเขาจะนอน
จากนั้นครับ จนว่าเที่ยงคืนสามสิบสองที่ว่ามีคนโทรมามาบอกว่า ให้มารับน้องว่าน้องโดนยิงแบบรัวๆเลยที่เขาพะงาม ใช่ค่ะ ไม่ได้มาดูค่ะเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอะให้เขาพามาเขาไม่พามาเขาขึ้นบ้านเลยอะ แล้วน้องได้มาดูไหม

คนที่ขี่รถซูเปอร์เอ็กซ์มามาด้วยกันกับน้องชาย
แต่ว่าตอนที่เขากลับไปน่าจะเป็นเมียกับ ลูกสาวเขามารับรถกระบะกลับไป
เราส่งคุณระวีการลงพื้นที่นะคะไปที่สพเมืองลบบุรีค่ะ
เพราะเห็นว่าตำรวจเรียกตัวนายยอดชายซึ่งก็คือคนดูแลที่ดิน
แล้วก็คนที่แจ้งครอบครัวผู้ตายว่าเจอศพผู้ตายด้วยนะคะ
นายยอดชายก็บอกว่าเขาเนี่ยคอยดูแลที่ดินให้กับเจ้าของที่ดินอีกต่อนึง
มักจะมาถางย่าในที่ดินตรงนี้เป็นประจำ
ส่วนตัวไม่ได้รู้จักกับนายสายผู้ตายหรอก
แต่รู้จักกับจ่ามณัฐผู้ต้องสงสัย
เพราะว่าจ่ามณัฐเข้ามาบริเวณนี้บ่อย
ทีนี้ระหว่างที่สอบปากคำเห็นว่านายยอดชายเนี่ย
เรียกชาวบ้านที่ทำอาชีพเผาถ่านตรงจุดเกิดเหตุมาสอบประคำเพิ่มด้วย
และมีการเอากระสอบที่ข้างในบรรจุเป็ดที่ตายแล้ว
ที่ไปยึดได้ที่บ้านของจ่ามณัฐ มาให้ตำรวจด้วย
เหมือนจะได้ข้อมูลมาว่าไอ้ซากเป็ดนี้เนี่ย
จ่ามณัฐบอกว่าไปขโมยเป็ดชาวบ้านมา
ไปกับผู้ตายด้วยนะ แล้วซ่อนไว้ใต้เบาะแบบนี้นะ

ที่พบตรงจุดเกิดเหตุมาตรวจสอบเอาไว้ด้วยนะคะ

กับแม่ผู้ตายค่ะบอกว่าค่ำเมื่อวานนี้ยังกินข้าวยังนอนอยู่ด้วยกันกับลูกชายอยู่เลย
แม่ก็หลับไปก็ไม่รู้ว่าลูกชายออกจากบ้านไปตอนไหนแต่มารู้จากญาติญาติว่าไงรู้ไหม
ไงฮะว่าจานัทหรือจามณัฐเนี่ยเรียกลูกแม่ไปหาที่บ้าน
ก็พากันออกไปแล้วลูกแม่ก็ไม่กลับมาอีกเลยจนตอนเช้ามารู้จากลูกสาวอะว่าลูกชายตายแล้ว
ถูกยิงตายอยู่แถววัดบ่อแก้ว ลูกสาวเล่าให้ฟังด้วยนะ ว่าน้องชายมาเข้าฝัน
บอกผมตายแล้วพี่ ตื่นเช้ามาเลยพากันไปตามหาจุดทงจุดทูบ
แล้วสุดท้ายก็ไปเจอว่าลูกเนี่ยถูกฆ่าจริง
ไม่มีนะไม่มีเพราะว่าเมื่อก่อนเขาออกหาปลาแต่หาแค่ในกรมนี้อืมเออ
เขาก็กลับแล้วตั้งแต่เมียเขาท้องแก่เมียเขาไปนอนคลอดโรงพยาบาล
เขาไม่เคยออกไปไหนเลยสามสี่อาทิตย์ไม่เคยออกไปเพิ่งออกไปเมื่อคืนนี้ เพิ่งไป
เมื่อคืนนี้ยังรู้สึกว่าเสียใจมาก ว่าทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มีไหมแบบลูกชายอาจจะแบบเสพยาไหมหรือไปยุ่งกับเพื่อน
ไม่รับรองไม่เลย สุราก็ไม่กิน ยืนยัน แต่บุหรี่สูบ ไม่มีนะ แม่ยืนยันนะ
ทีมข่าวไปไล่ดูภาพกล้องวงจรปิดนะคะได้ภาพวงจรปิดร้านค้าแห่งหนึ่งใกล้บ้านผู้ตายจับภาพตอนบ่ายสองสามสิบแปดนาที
ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ
มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อเทียน่าไม่สวมเสื้อสวมกางเกงตัวเดียวกับที่ถูกพบเป็นศพ
จอดซื้อน้ำมันเติมรถมอเตอร์ไซค์
ก่อนที่จะจ่ายเงินแล้วก็คืนขวดน้ำมันไป

ล่าสุดตำรวจคุมตัวจ่ามณัฐมานะคะ ครับ
มาที่บ้านมาหาเสื้อที่ใส่ในวันเกิดเหตุไปตรวจสอบหน่อย
หลังจากที่จ่ามณัฐเนี่ยยอมรับสารภาพว่าไอ้เป็ดที่เจอเป็ดไก่ที่เจอตายอยู่นั่นน่ะ

เพราะว่ามีกระแสข่าวมาว่าเสพยาเสพติดใช่ไหมคะ

แล้วก็ยอมรับด้วยว่าชวนผู้ตายไปเสพยา
เสพยากันเสร็จสองเมตรก็ชวนกันไปขโมยเป็ดขโมยไก่ชาวบ้าน
ทีมข่าวเราก็พยายามสอบถามจ่ามณัฐในหลายเรื่อง
แต่เขาไม่ตอบอะไรเลยนะคะตำรวจก็คุมตัวขึ้นรถไปแบบที่เห็นนี้
จามณัฐอ้างกับตำรวจแบบนี้ค่ะ ครับ
เสพยาขโมยเป็ดขโมยไก่กับผู้ตายจริง
แต่ตอนจังหวะที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุอะอยู่
อยู่ได้ยินเสียงดังปั้งเป็นเสียงปืน

แล้วก็เลยโทรให้ภรรยาไปรับกลับบ้าน
แล้วโทรแจ้งญาติในสายว่าในสายถูกยิง
แต่จากตำรวจเนี่ยที่บอกว่าเห็นสภาพศพแล้ว
มันคือการจ่อยิง
ก็เลยเอ๊ยังไงล่ะตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อนะคะ
ในที่เกิดเหตุทีมข่าวได้ข้อมูลมาว่าตรงนั้นเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดในพื้นที่ด้วยนะคะ
เพลิงพักที่พบศพตรงข้ามกับสารตายาย
ชาวบ้านที่ขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาบอกว่าไม่มีใครรู้เลยนะว่ามีคนถูกยิงตายอยู่ตรงนี้
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจริงแล้วส่วนใหญ่คนที่รู้คือคนในพื้นที่
แต่ผู้ตายแปลกมากที่มาตายอยู่ตรงนี้เพราะเขาไม่รู้พื้นที่ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเบื้องต้นตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การของจ่ามณัฐ
ที่ยอมรับสารภาพเรื่องขโมยเป็ดไก่และเสพยาแต่ปฏิเสธในคดียิง
ตอนนี้ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาคดีรักทรัพย์และเสพยาเสพติดนะคะ
ติดตามกันต่อว่าใครคือผู้ก่อเหตุในเหตุการณ์อุกอาจในครั้งนี้
สงสารมากนะฮะเมียเพิ่งจะคลอดลูกแท้ๆเลยในข